บอกว่าหาย แต่ตอนที่บอกหนูก็ประมาณจากหกโมงครึ่งหกโมงแล้วหกโมงเย็น พอได้ยินอย่างนั้นก็รีบกลับมาเลย ก็ดูข่าว

ไม่น่าจะเจอแล้วก็เลยกลับมาเลย

คือความหวังเต็มร้อยค่ะตอนนี้

คิดว่าน่าจะเจอวันนี้ แล้วแล้วที่น้องเขาหายไปที่ว่า

ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ

มีแต่คนทักว่ายังมีชีวิตอยู่
จะไปเล่นกับญาติต่างหมู่บ้านอะไร

ไม่ไม่น่าหรอกหนูว่าถ้าถ้าไปเล่นก็คือเขาต้องเอามาส่งแล้ว
เพราะมันสองวันแล้วไง ครับ ปกติน้องเขาเป็นคนยังไงน้องเฟิร์ส ก็เป็นคนไปได้
กับทุกคน ไม่ไม่กลัวใครอะ ไปกับทุกคน อย่างอย่างที่ว่าจะ

ลงสระน้ำมันเป็นไป เป็นไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาก็อยู่ของเขาแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก
ไม่ชอบเล่นน้ำไม่ลงสระแน่นอน

ก็จะเดินตามนี้แหละเดินหากันตามนี้แหละ

เราอยากให้ใครช่วยมาช่วยเหลือ

มันมีหลายคนแล้วที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็คือว่าน่าจะเหตุการณ์นี้
ไม่ไม่ใช่แค่เฉพาะอันนี้คนเดียวก็คือหลายคนแล้วในหมู่บ้านนี้
เจอเหตุการณ์แบบนี้ ใช่ ใช่ใช่ที่หายไปแล้วก็กลับมาที่หายไปแล้วก็ กลับมา
ก็ทำพิธีแบบนี้แล้วก็กลับมา ครับ